คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของน้องใบหม่อนกันหน่อยนะคะ
น้องใบหม่อนเนี่ยอายุสิบห้าปี อืม
เรียนอยู่ชั้นมสี่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายาที่จังหวัดนครปฐม
ครับ น้องใบหม่อนก็ข้ามถนนข้ามอย่างถูกต้องคือข้ามตรงทางม้าลาย
ใช่ครับ อืมข้ามที่หน้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ เนี่ยแหละค่ะ
ช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบบ่ายสามโมงของวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าอย่างที่เห็นในคลิปภาพที่เป็นข่าวไปนะคะที่มีรถจักรยานยนต์เนี่ย

แล้วรถจักรยานยนต์คือพุ่งมาจากไหนไม่รู้คือชนน้องเต็มๆ แล้วก็ลากร่างไปไกลเลยค่ะอืม
เนี่ยค่ะ แล้วน้องเนี่ยก่อนหน้านี้บาดเจ็บสาหัส

อยู่ห้องไอซียูคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกอะ
แล้วคุณหมอบอกกับแม่ของน้องใบหมอนว่าแม่ต้องทำใจนะ

ต่อให้น้องใบหม่อนฟื้นขึ้นมาน้องใบหม่อนอาจจะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา

แต่สุดท้ายน้องใบหม่อนก็เสียชีวิตนะคะเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แม่ของน้องใบหม่อนบอกว่าตั้งแต่น้องใบหม่อนบาดเจ็บแล้วก็อยู่ที่ห้องไอซียูที่โรงพยาบาลนะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เกิดเหตุไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
แล้วก็เหมือนกับครอบครัวของคนขี่รถจักรยานยนต์คันที่ก่อเหตุเนี่ยนะบอกว่าก็น้องใบหม่อนเดินข้ามทางม้าลายก้มดูแต่โทรศัพท์ ไม่ยอมดูรถที่วิ่งมา โอ้ นะคะเราเห็นคลิปภาพชัดเจน แล้ว อ่า แต่ว่าจากคลิปภาพเนี่ย ไม่มีนะ นะฮะครับ
ก็ไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรตอนรักษาเนี่ยนะก็บอกว่าก็ใช้สิทธิ์สามสิบบาทรักษาไปสิ
บอกคุณแม่น้องใบหม่อนแบบนี้จนเนี่ยน้องเสียชีวิตก็ยังไม่มารับผิดชอบอะไรเลยนะคะ
วันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณน้าคุณป้า
ไปรับศพของน้องใบหม่อน นางสาวหัทัยพัฒน์ตันตะสิริน น้องใบหม่อนอายุ สิบห้า ปีนะคะ
ไปรับศพจากโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม แล้วก็เคลื่อนกันออกจากโรงพยาบาลด้วยรถฉุกเฉินน่ะนะคะ
ก็คุณแม่คุณแม่หนึ่งฤทัยเนี่ยโปรยเหรียญตามทางก็เป็นไปตามความเชื่อค่ะ
จนไปถึงวัดนะที่วัดเหล่าย่านพระรามสองก็ตั้งรถน้ำศพที่ศาลาหกนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ไปร่วมรดน้ำศพเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะคุณแม่ของน้องใบหม่อนบอกว่าวันนี้ตั้งใจไปรับศพลูกสาว
คุณแม่เนี่ยนำชุดคล้ายกับชุดเต้นบัลเล่ค่ะเป็นชุดกระโปรงยาวแขนกุดสีขาว
ซึ่งชุดนี้เป็นชุดโปรดมาแต่งให้กับน้องใบหม่อนนะคะแต่งให้แบบสวยงามเลย
ใส่รองเท้าคัชชูสีครีมแต่งหน้าสวยใส่วิกผมยาวนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นชุดที่น้องใบหม่อนชอบเหมือนชุดบัลเล่ค่ะ
เพราะน้องเนี่ยตั้งใจว่าจะไปแสดงโชว์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เลยเอาชุดนี้มาใส่ให้น้องเป็นครั้งสุดท้าย
คุณแม่บอกว่าจากนี้ไปขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
แล้วมันเหมือนนับวันว่าเขาจะจากเราไปตลอดเลย
แม่ก็ได้อยู่กับเขาอีกแค่ไม่กี่วันสุดท้ายนี้
แม่ขอให้เขาไปเกิดในที่ที่เขา อยากให้เป็นอย่างที่เขาเคยเขียนไว้
มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าครบทุกคน
เขาเขียนไว้ในเขาเรียนวิชาแนะแนวค่ะ
เขาก็มีให้เขียนพวกเป้าหมายของชีวิต
แล้วก็จำแม่จำหัวข้อไม่ได้
แต่เขาเขียนว่าเขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
คุณแม่ของน้องใบหม่อนบอกนะคะว่าตั้งแต่น้องอาการสุดหนักเข้าห้อง ไอ ซี ยู
คู่กรณีก็คือนายมักควัฒน์จันภัยจิตอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทะเบียนแปดกไก่ยยักษ์เจ็ดแปดหกสี่กรุงเทพ
ฝ่าไฟแดงแล้วพุ่งชนน้องเนี่ยค่ะ
ไม่ติดต่อมาถามไถ่ ไม่ชดเชยอะไรเลย
น้องเสียชีวิตเนี่ยก็เงียบหายไร้วี่แวว

ถ้าวันนี้คู่กรณีจะมาขอขมาคุณแม่บอกว่าก็พร้อมนะคะ
แต่อยากจะให้มาด้วยความจริงใจ
นอกจากนี้ขออโหสิกรรมให้กับคู่กรณีทุกอย่าง
เพราะไม่อยากให้บาปติดตัวน้องใบหม่อน
น้องเป็นเหมือนนางฟ้าของแม่

อยากจะให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ว่า
มีน้ำใจกันหน่อยอย่าเร่งรีบเกินไปในการใช้รถใช้ถนน

อยากจะให้เรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นกับน้องใบหม่อนเนี่ยค่ะ

เหตุที่เกิดขึ้นจุดนี้นะคะอยากให้มีสะพานลอย
เพื่อให้เด็กข้ามถนนดีกว่าทางม้าลาย
เพราะว่าทางม้าลายบางทีมันเสี่ยงแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้เหตุการณ์ของน้องใบหม่อนเนี่ยเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มีความสูญเสียแบบนี้
ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่เชื่อว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น
ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์เขาเลยค่ะ
ของนี้อยู่ที่จิตสำนึก ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนอยู่แล้ว

แต่ถ้าขอให้มาด้วยความจริงใจ
หัวเราะแห่แล้วมายื่นกระเช้าให้แม่ไม่อยากได้
อืมเนี่ยค่ะแล้วทีนี้คุณยายของน้องใบหม่อนนะคะ
คุณยายสุรีรัฐแซ่ตั้งอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะ
คุณยายบอกว่าพอเห็นศพของหลานสาวเนี่ยนะ
โอ้โหโผล่เข้ากอดแล้วก็ร้องไห้แล้วก็เนี่ย
เป็นลมเลยอะฮะ เป็นลมซุดไปเลยอะค่ะ
คุณยายบอกว่าเลี้ยงน้องใบหม่อนตั้งแต่สิบเอ็ดเดือน นอนด้วยกันทุกคืน
ก่อนนอนร้องเพลงกล่อมหลานนะเป็นภาษาจีนจนหลานร้องเพลงภาษาจีนได้อะ
พอรู้ว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลานนะคุณยายบอกหัวใจสลายจริง
อยากจะให้คนที่ก่อเหตุรับกรรมกับสิ่งที่ทำไว้
เลี้ยงตั้งแต่สิบเอ็ดเดือนจนอายุสิบห้า
ม่ารักมากแต่ว่าเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงแบบลุยเลี้ยงแบบลูกทุ่ง
น้องดื้อไหมคะ
ดื้อค่ะพาไปเที่ยวไหนก็ไปแต่เขาไม่เคยกลับบ้านมันก็เป็นเวลา
เขาจะโทรหาแม่เขาตลอดหัวใจสลายเลย

อืม อาม่ากล่อมน้องทุกวันเลยใช่ไหมคะ ใช่
เนี่ยนำมาซึ่งความสูญเสียแบบนี้นะคะ
เพื่อนของน้องใบหม่อนก็มาร่วมงานศพนะคะ
มีกลุ่มเพื่อนสนิทนะคะก็นำตุ๊กตามาให้
บอกว่าเป็นเพื่อนกับน้องใบหม่อนตั้งแต่ป สอง
จนถึงปัจจุบันก็คุยกันมาตลอด
พอเห็นคลิปได้ยินข่าวของน้องใบหม่อนตกใจมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเพื่อนสนิทของตัวเอง
ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปเยี่ยมน้องใบหม่อนที่โรงพยาบาล
ยังคุยกันให้กำลังใจกันบอกว่าอยากจะให้กลับบ้านไวนะ
สุดท้ายไม่คิดว่าเพื่อนจะมาเสียชีวิตนะคะ
ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายว่าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน
ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีก
คิดถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเพื่อนตลอดไป
ตลอดเลยค่ะตั้งแต่ช่วงที่รู้จักกันตั้งแต่ปฐมจนทุกวันนี้ก็ยังแบบเออเป็นคนล่าเริง
ก็ขอบคุณมากนะที่แบบเป็นเพื่อนกันสร้างเสียงหัวเราะให้ตลอดเลยแบบ
เวลาเครียดเวลาอะไรอย่างนี้ก็แบบเออตลอดนะคะ
แล้วแบบก็ไม่คิดว่าจะเป็นมันไง
แบบขอให้แบบว่าไปสู่พบภูมิที่ดี
แบบเออถ้าชาติหน้าก็แบบกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกนะคะ
ศพของน้องใบหม่อนมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมเจ็ดวันนะคะ
ที่วัดเหลาถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
ก่อนที่จะมีการทำพิธีชาปนกิจต่อไป

พันตำรวจเอกสุธีพรหมาลีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลบอกว่า
แจ้งข้อหาเพิ่มแล้วนะคะ
ก็แจ้งข้อหาเพิ่มว่าขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ตอนนี้เนี่ยตัวผู้ก่อเหตุนายมักควัฒน์เนี่ยนะคะ
ก็ถูกส่งตัวฝากค้างต่อสารแขวงจังหวัดนครปฐม
ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ทางครอบครัวของน้องใบหม่อนบอกว่าเสียใจที่สุดก็คือ อืม
ไม่แสดงความรับผิดชอบไม่มาแสดงความเสียใจอะไร
นั่นสิ ฮะ ไม่ มาเยี่ยมเลยอะค่ะไม่มางานศพด้วย
ทางครอบครัวของฝ่ายคนที่ก่อเหตุนะนะ

ซึ่งตามคลิปแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ